อีกหนึ่งความคืบหน้าค่ะจากกรณีที่มีคนไปโพสต์ว่า

หญิงสาวคนนี้เนี่ยเขาเป็นเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลวังตะโนด
หายตัวไปพร้อมรถยนต์เนี่ยนานถึงห้าวันแล้ว
แล้วก็ไม่พบร่องรอยเลยแต่ว่าล่าสุดเนี่ย
เรามีความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะตำรวจพบหญิงคนดังกล่าวแล้ว
สภาพก็เป็นศพอยู่ภายในรถกลางป่ากฐินนรงค์จังหวัดจันทบุรี
และคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่วันด้วยล่ะค่ะ
นี่คือข้อความนะคะที่มีการโพสต์ก่อนหน้านี้ขอความช่วยเหลือว่า
ช่วยกันตามหานางสาวจารินีแจ่มจ้าหรือแอนอายุ สามสิบหก ปีคนนี้ให้หน่อยนะคะ
เธอเป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลวังตโนดอำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี
ทะเบียนกทสี่สามหนึ่งแปดจันทบุรีหายไปตั้งแต่เย็นวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมา
ญาติเนี่ยทราบพิกัดสุดท้ายว่านางสาวจารินีอยู่ที่เขื่อนทุ่งเบญจามอำเภอท่าใหม่
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีใครที่จะติดต่อเธอได้อีกเลยนะคะ
ขณะเดียวกันทางญาติของนางสาวจารินีก็เข้าแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูธรทุ่งเบญจา
ให้ตำรวจช่วยตามหาอีกแรงจนกระทั่งวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้า
มีคนไปพบโทรศัพท์มือถือของนางสาวจารินีถูกทิ้งไว้ที่ร่องกลางถนน
พื้นที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง แต่ก็ยังไม่สามารถเปิดเครื่องได้ค่ะ

มีรถเก๋งคันหนึ่งจอดอยู่ในป่ากระถิ่นนรงค์
ที่หมู่สองตำบลขโมงในอำเภอท่าใหม่
แล้วในรถเนี่ยมีศพคนอยู่ด้วย
ตำรวจก็เลยรีบไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะ
แล้วก็เจอรถคันนี้ที่ตามหากันอยู่
และผู้เสียชีวิตในรถก็คือนางสาวจารินีที่ถูกประกาศตามหาตัวนี่แหละค่ะ
จากการไปตรวจสอบนะคะพบว่าประตูรถทั้งสี่ด้านไม่ได้มีการล็อกนะคะ
สภาพศพก็เริ่มขึ้นอืดแล้วนั่งอยู่ที่เบาะด้านคนขับ
ใส่เสื้อยืดสีแดงกางเกงยีนขายาวมีเสื้อคลุมปิดไว้ที่ศีรษะ
จากการตรวจพิสูจน์ของแพทย์ยังไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานก็ต้องเก็บหลักฐานภายในรถแล้วก็บริเวณที่พบศพค่ะ
เพื่อจะนำไปตรวจสอบพร้อมส่งศพไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลระยอง
ก่อนจะส่งมอบให้ญาตินำกลับไปบำเพ็ญกุศลต่อไปนะคะ
เบื้องต้นตำรวจยังไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตของนางสาวจารินีได้
เพราะยังไงก็ยังต้องรอผลชนะสูตรทางนิติวิทยาศาสตร์มาประกอบด้วยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แต่จากสภาพศพคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสี่วัน
จุดที่พบศพนางสาวจารินีก็ห่างจากที่ทำงานไม่ถึงห้ากิโลเมตรเท่านั้นนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมุ่งประเด็นสอบสวนเป็นเรื่องของเหตุฆาตกรรมไว้ด้วย
เพราะว่าโทรศัพท์ที่พบตกอยู่กับจุดที่พบศพเนี่ยมันเป็นคนละสถานที่กันเลย
อีกทั้งรถผู้ตายถูกนำไปจอดทิ้งไว้ในป่า ก็ไม่น่าจะเป็นเหตุฆ่าตัวตายค่ะ
หลังจากนี้ก็ต้องนำญาติและบุคคลใกล้ชิดมาสอบปากคำเพื่อจะได้หาสาเหตุการเสียชีวิตของเธอต่อไปนะคะ